คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยค่ะที่จังหวัดระยอง
เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้ากากอนามัย
เช่นเดียวกันตอนนี้เราท่องกันค่ะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือสวมใส่หน้ากาก

ถูกต้องคุณค่ะหน้ากากมันแพงแบบนี้แหละ
แม่ลูกอ่อนที่จังหวัดระยองค่ะก็เลยบอกว่า
เอ๊ะถ้าเกิดว่าหน้ากากมันแพงเนี่ยเราสั่งซื้อออนไลน์ดีไหม
แล้วเราเอามาขายปลีกได้รายได้ส่วนต่างได้กำไรส่วนต่าง
ก็เลยโอนเงินไปปลายทางค่ะสั่งซื้อหน้ากากอนามัยสามหมื่นกว่าบาท
หน้ากากอนามัยไม่ได้ได้แต่ความว่างเปล่าเงินก็ต้องเสียนะคะ
โถสงสาร สุดท้ายแล้วค่ะผู้หญิงคนนี้ น่าสงสาร
ที่เธอบอกว่าเธอเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยชื่อว่าคุณวัลภามาสำรานอายุสามสิบสี่ปี
ขึ้นโรงพักเลยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองระยองเมื่อวานนี้
เธอเล่าให้ฟังรายละเอียดค่อยลำดับกันไปนะคะ
เธอเล่าบอกว่าสั่งซื้อหน้ากากอนามัยห้าสิบกล่องในราคากล่องละหกร้อยเจ็ดสิบบาท
จากผู้ขายในเฟซบุ๊กเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหวังค่ะ
คนมันมีความหวังจะเอาหน้ากากอนามัยมาขายหารายได้เสริม
เพราะเห็นว่าช่วงนี้หน้ากากอนามัยขายได้ดีราคาก็ดีและกำลังขาดตลาด
เธอตัดสินใจเลยค่ะใช้แอปพลิเคชันไลน์ติดต่อสั่งซื้อจากแม่ค้าออนไลน์รายนี้
คุณผู้ชมฟังชัดนะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดระยอง
ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ
ชื่อจริงก็คือนางสาวสาธิธรเหมือนใจอายุยี่สิบสี่ปี
ทำไมเธอมั่นใจรู้ไหมว่าเธอโดนหลอกแล้ว
สสิทรเหมือนใจอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย
ปรากฏว่าหลายคนค่ะโดนทำนองเดียวกันเลยจะโอนเงินไปของไม่ได้
เธอตัดสินใจแจ้งความนะคะเธอเล่าต่อบอกว่า
โอนเงินไปเนี่ยไปซื้อสินค้าจากสสิทรคนนี้
สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยกับอีกห้าสิบบาทถ้วน คนขายนี่ค่ะ
นี่นะนี่สลิปการโอนเงินคนขายบอกว่าโอเคได้รับเงินแล้ว
แต่จนแล้วจนรอดกระทั่งช่วงเย็นของวันนั้นหนึ่งมีนาคม
ปรากฏว่าเอ้าของมันไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้นี่นา
เธอก็เลยสอบถามไปที่สสิทรทางผู้ขายสสิทรบอกว่า
ของหมดเดี๋ยวรอล็อตใหม่ รอของล็อตใหม่ ค่ะ
เธอบอกว่าไม่ได้นะตกลงกันไว้แบบนี้ก็ต้องแบบนี้
สสิทรพยายามบ่ายเบียงค่ะบ่ายเบียงตลอดเวลา
งั้นคุณที่บอกว่าเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ย
คุณวรภาบอกว่างั้นขอเอาเงินคืนละกัน
สุดท้ายค่ะเงินไม่มีคืนเพราะสสิธรแม่ค้าออนไลน์เนี่ยอ้างบอกว่า
ไม่มีเงินคืนเพราะถูกแม่ค้าด้วยกันโกงไปหมดแล้ว
เดี๋ยวทันโทษคุณนั่นแหละโกงเขาเอาฟังเสียง
คุณแม่ลูกอ่อนรายนี้ที่ตกเป็นเหยื่อกันหน่อยค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาโดนโกงเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าเงินเขาไม่มีแล้วเขาถูกเงินเขาถูกโกงไปเหมือนกัน
เขาไม่มีเงินคืนแล้วตอนนี้เขาเหลือเงินศูนย์บาทเลย
คุณวรภาบอกว่าตอนนี้กราบตำรวจสภเมืองระยอง
อนพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันนำเสนอข่าว
เพราะไม่ใช่เธอคนเดียวที่ตกเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหาย
เงินไปแต่ไม่ได้ของเพราะถ้าเกิดว่าไปดูในเฟซบุ๊คของผู้ขายรายนี้
ก็คือสสิทรแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคุณค่ะลูกค้าจำนวนมากนะ
ถูกหลอกลักษณะเดียวกันเป๊ะเลย
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสังคมนะคะหากินบนหลังคนอื่นนะ
จากโควิดเรื่องเดียวเนี่ยมันลามไปหลายเรื่องเลย
อย่าใช้โอกาสนี้ทำเรื่องที่ไม่ดีกับคนอื่นเลยนะคะ